เรื่องการทำการบ้านของเด็กชั้นปหนึ่งคนหนึ่ง
เป็นการบ้านคณิตศาสตร์แล้วไม่แน่ใจว่าเป็นคุณอาหรือคุณน้านะ
แล้วก็ส่งการบ้านไปให้ครู

เพราะฉะนั้นชาวโลกโซเชียลช่วยกันดู

คือมันมีหลายข้อนะบางข้อก็ตอบถูกก็มี

เดี๋ยวดูที่เขาโพสต์ก่อนดูที่เขาโพสต์ก่อนนะ

น่าจะชื่อฝนเพ็ญนภานะฮะบอกว่าสอนหลานไปแต่ครูตรวจผิด
หลานก็เสียใจมาบอกเราว่าครูบอกว่าผิด
เราก็งง เราว่าเราสอนหลานถูกแล้วนะ
ทีนี้โอ้โหก็ติดแฮชแท็กไปด้วยบอกว่า
ใครคิดว่าไงลองตอบคำถามอลองตอบคำตอบมากันดูนะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นการบ้านคณิตศาสตร์ของหลานชั้นป๑
ในส่วนของการบวกและการลบหลังครูที่โรงเรียนตรวจแล้ว

ข้อที่ถูกเขาก็โพสต์มาให้ดูด้วย
คนก็มาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเยอะแยะ
คือเป็นหมื่นอะแชร์ก็เป็นหมื่นหลายหมื่น

ทั้งบอกว่าครูถูกแล้วก็มี

เอาเป็นว่าข้อที่เป็นข้อหนึ่งข้อแรกเลย
วันนี้ช่วยจอยกับโจ้กันทั้งวัน
ถึงขั้นเสียสละเวลาการทำงานมา
ถึงขั้นเสียสติกันเลยทีเดียว ใช่
ดูนี่ครับทุกผู้ชมครับโจทย์นะ จอยเก็บมะม่วงได้สิบสองผล
โจ้เก็บมะม่วงได้มากกว่าจอยแปดผลแล้วโจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผล

ก็ต้องเป็นบวกสิก็สิบสองบวกแปดอะ

ถามว่าโจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผล
โจทย์ก็คือจอยเก็บมะม่วงได้สิบสองผลโจ้เก็บได้มากกว่าจอย

ใช่ไงสิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบไง

แต่ครูตรวจการบ้านกลับมาหลานบอกว่าผิด

ตอบว่าสี่

ของครูก็คือของคุณครูก็คือจอยเก็บได้สิบสองผลโจ้เก็บได้มากกว่าจอยแปด

เราลองคิดแบบในในมุมครูว่ามันเท่ากับสี่ไง

แต่ว่าโอ้โหมันมีหลายข้อมาก
ที่คำตอบที่เขาคิดว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนี้

ก็ต้องเอาไปบวกกันไหมสิบหกบวกสี่ ก็ตอบ ยี่สิบใช่ไหมก็ควรจะเป็นยี่สิบ
แต่ครูบอกว่าผิด ต้องตอบสิบสอง ครูทำเป็นลบไงแต่เราเข้าใจว่าเราต้องเป็นบวกไง แต่ว่า

แต่คนก็บอกว่าถ้าครูจะคิดอย่างนั้น

เดี๋ยวให้กลับไปอ่านนี่ผมปริ้นต์มาเต็มเลยเนี่ยที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กอะ

โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ นี่การบ้านเด็กปหนึ่งนะนี่ ใช่ต้อง ถาม

นายรัชชานนท์เพชรชูนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะ
ต้องมาตอบให้กับการบ้านของเด็กป๑นะ

โจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผลน้องรัชชานนท์บอกว่า
โจทย์บอกว่าเก็บมะม่วงได้มากกว่าจอย
นั่นย่อมหมายความว่าโจ้ต้องมีมะม่วงมากกว่าจอยแ

ก็ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ว่าโจ้มีมะม่วงมากกว่าจอยเท่าไหร่

ไม่ได้บอกว่าในตะกร้านี้มีมะม่วงอยู่แค่สิบสองผล
หมายความว่าจอยมีมะม่วงสิบสองผล
ดังนั้นอีกคนต้องมีมากกว่าจอยเพราะว่าโจทย์บอกว่ามากกว่าไง อืม
ก็เลยต้องหมายความว่าเป็นบวก สิบสอง บวก แปด เท่ากับ ยี่สิบ
คำตอบก็คือยี่สิบนี่เป็นคำตอบของผมนายรัชานนท์บอกแบบนี้
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยลูกหลานของเขา
ก็ได้การบ้านข้อเดียวกันเลยโจทย์เดียวกันเลย
ครูของโรงเรียนเขาบอกว่าถูก
ยี่สิบ อืม อ้าว

ขนาดครูคนละโรงเรียนยังตอบไม่เหมือนกัน

เหมือนกันเลยเนี่ยมีข้อความมีอะไรอย่างนี้
แบบเดียวกันเป๊ะเลยจอยกับโจ้เหมือนกันเลย

ณวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
คุณครูอาจจะตรวจผิดจริง
หรือคุณครู
หรือมันมี วิธี คิดอย่าง อื่น เนาะ ก็มี สูตรเออเ พราะว่า

ตอนนี้ลูกชายอยู่ปห้าแล้วสาธิตเกษตรเนี่ย
แต่บางครั้งเราช่วยลูก
ลูกก็ถามเราหรือก็อะไรก็แล้วแต่คำตอบเนี่ยถูก

ใช่คำตอบไปที่โรงเรียนก็คำตอบก็ถูก

แต่วิธีการคิดนำมาซึ่งคำตอบเนี่ยมันผิด

ล่าสุดครับผู้โพสต์ได้ออกมา
โดยบอกว่าขอบคุณทุกคนที่คิดได้เหมือนกัน

ในโพสต์ต้องการคำอธิบายในความคิด

เพราะดิฉันนึกถึงความรู้สึกเด็กเป็นหลัก
ไม่อยากให้เด็กเสียความมั่นใจในการเรียน

ถ้าครูยืนยันว่าคำตอบครูถูก
ดิฉันจะให้ครูอธิบายให้ฟังอย่างละเอียด
คำตอบมันมาจากตรงไหน
แล้วดิฉันจะทำการขอโทษคุณครูค่ะ
วันนี้คือไปโรงเรียนแล้วไปหาคุณครูแล้ว

แต่คุณครูรู้สึกจะติดไปทัศนศึกษาอะไรประมาณอย่างนั้น

อยากรู้วิธีคิดของคุณครูนะบางทีอาจจะมีวิธีที่แตกต่าง

เลย สนใจมาก หลายข้อ